คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวัน
สำคัญที่ต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์รถเมล์ไทย

นี่คือ Fast แปดที่เรารู้จักกัน อ่า
ที่คุ้นเคยความเร็วที่อาจจะยังไม่ค่อยเคยคุ้นเท่าไหร่ Fast แปดจะปิดตำนานตุลาคมนี้จำได้ใช่ไหมคะ ที่เขาจะ ยกเลิก อะ ใช่ไหม เพราะเขาเปิดตำนานบทใหม่ ขอดูโฉมใหม่ Fast แปดปัจจุบันค่ะ อ่ามีข่าว อยู่ ครับ
นี่เหรอ เหมือน เดิมเลย อ๋อยังใช่ ไหมอ๋อนี่ แม่ เล่นเอาพี่ ตกใจเลยมิ้น อัน นี้ยังเป็นอันเก่าเดี๋ยวก่อนนี่ นี่ อันนี้ เป็นยัง ไงล่ะดูดูเผินๆเหมือนอยู่เมืองไทยไหมคะ
มันเหมือนรถอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะนี่คือรถรถยนต์ไฟฟ้าสายแปดนี่สายแปดยังอยู่ใช่ไหมใช่เป็นรถเมที่เป็นไฟฟ้าหรือว่าอีวีค่ะ
พลังงานสะอาดผลิตโดยคนไทยนะคะ วันนี้ออกมาวิ่งให้บริการเป็นวันแรกแล้ว สิบ คัน อืมครับ
เป็นการนำร่องเส้นทางเดินรถให้บริการของรถเมล์สาย แปด เดิมแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
แต่เขาเปลี่ยนชื่อนะ เป็นสายสองขีดสามแปดว่า สายแปดเดิม
คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนสายรถเมย์เนี่ยเปลี่ยนชื่อสายทั้งกรุงเทพอะแหละ ใช่ค่ะ
เพราะเขาจะมีการปรับเรื่องของเส้นทางกันใหม่ ก็เลยต้องจำกันใหม่
ถ้าสายแปดเนี่ยจะคือสายสองขีดสามแปดนะฮะ อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งบริษัทไทยสมายบัสจำกัดเป็นผู้ให้บริการ ครับ
ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟ สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะคะ อืม
สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที
ครับ วิ่งได้สี่รอบรวมประมาณสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อวันนะคะ
อัตราค่าโดยสารหลายคนเป็นกังวลเลยว่าโอ๊ยเปิด ตำนานบทใหม่แล้วราคาจะใหม่ด้วยไหม เออ
มันจะแพงขึ้นหรือเปล่า ราคา สาม ระยะนะคะ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
อ่าตามนี้นะนี่ ครับ ตามนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะจ่ายค่าโดยสาร สิบ บาทจนถึงสิ้นปี
เป็นการช่วยลดค่าครองชีพประชาชนค่ะ เราส่งคุณธัญพรครองยุติทีมข่าวเศรษฐกิจลงพื้นที่ไปใช้บริการ ครับ
ครับ แล้วก็สอบถามความคิดเห็นผู้โดยสารนะ ทุก คนบอก อื้อหื อประทับใจอะ อ่า เป็นยังไง

นั่งสบาย สะอาดพนักงานเป็นมิตร
ขับขี่ปลอดภัยแตกต่างจากสายแปดที่เคยใช้คุณจะไม่ชอบเหรอ?

เขาจะทำการปรับปรุงเรื่องคุณภาพของรถโดยสารของรถ
รถร่วมด้วย ต้องมีการตรวจคุณสมบัติถูกต้อง

แล้วสายแปดเดิมเนี่ยเขาไม่ผ่านคุณสมบัติ

ความเก่าความสะอาดความปลอดภัยใดๆต่างๆ
ก็เลยเป็นที่มาของสายแปดแบบใหม่ตรงนี้

เย็นดีค่ะเย็นฉ่ำ สบายดีค่ะ ก็
ก็คิดว่าน่าจะ ปลอดภัยกว่าคันเก่าคันเก่าซิ่งหน่อย
Safety ขึ้นปลอดภัยขึ้น
แต่ก่อนในนั่งต้องเท้ายันอะ เท้ายันเก้าอี้อะ
ดูสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดู
น่าจะแบบผู้โดยสารก็มีที่นั่งอะไรเยอะขึ้น
อะไรอย่างนี้ค่ะ ดูการขับการอะไรดูมันรู้สึกแบบ
มันไม่ได้แบบซิ่งเยอะเหมือนเหมือนเหมือนแปดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาต้องเอาเท้ายันเบาะข้างหน้าไว้เลยอะค่ะ

แล้วก็การขับด้วยใช่ไหม ใช่แล้ว
นั่งสบายยืดขาได้แอร์เย็นฉ่
แต่ถ้าใครจะสับสนและจำสายไม่ได้เนี่ย

นี่ไงข้าง ล่างฝั่ง ขวาใช่ไหมแปด สะพานพุทธ ตรงกระจก เห็นไหมฮะอ่า
คันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวประชาชนสับสนว่าเอ๊ะ

แต่จริงนี่คือมันเหมือนรถที่ใช้เมืองนอกจริงนะ

มันดูดีมากเลย อะรู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆอะนะคะ อ่า ครับ
ผู้ให้บริการเองเขาก็บอกว่าเขามั่นใจเลยว่า
ผู้โดยสารต้องประทับใจแน่โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย
พนักงานเนี่ยก็มีทั้งที่รับมาจากสาย แปด เดิม สิบห้าเปอร์
รับสมัครเข้ามาใหม่ แต่ทุกคนต้องผ่านการอบรมอย่างเข้มงวด
มีชื่อเรียกเฉพาะจากพนักงานขับรถนะคะ
เขาจะไม่เรียกพนักงานขับรถหรือคนขับรถแล้วนะคะ
แล้วเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ากัปตันเมค่ะ

เท่ไปเลย แล้วกระเป๋ารถเมล์
คุณจะไปเรียกกระเป๋ารถเมย์ไม่ได้แล้วเขามีชื่อมียศแล้วนะ

ไม่ได้เขาเรียกว่าบัสโฮสเตส
เหมือนแอร์โฮสเตสไงคะผู้ให้บริการบนรถบัส

เขาบอกว่าจะมีความรู้ความชำนาญในเส้นทาง
และสำคัญมีจิตวิญญาณของการให้บริการด้วย
สิงหาคมนี้เชื่อว่านำรถเมล์ไฟฟ้าเฟสแรก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คัน
ออกมาวิ่งให้บริการได้ครบแน่นอนนะคะ

สายแปดเป็นสายที่ไม่มีใครไม่รู้จักสายแปด
ถ้าเปลี่ยนรถเก่าเป็นใหม่ มีเงินก็ซื้อได้

คุณอย่าเอาชีวิตประชาชนอยู่บน ยี่สิบห้า บาท
เพราะถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นครอบครัวของคุณ
คุณจะเสียใจ แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้
อยากให้ดีขึ้นอยากเห็นผู้โดยสารยิ้มได้นั่งรถแอร์เย็นเนี่ยครับ
เปลี่ยนเยอะเลยครับตอนนี้อยากให้ลองมาใช้บริการดูครับ
นี่ค่ะ ซึ่งเขาบอกเลยว่านอกจากรถเป็นรถแบบไฟฟ้าแล้วสะอาดแอร์เย็นนั่งสบาย
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ดิฉันปลาบปลื้มมากจนอยากจะขึ้นเลยนะ

ดีใจมาก คือไม่ต้องใช้เงินสดจ่ายไง ครับ
เขาจะเริ่มใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนหน้านะคะ ควบคู่ไปกับการใช้เงินสดครับ
เตรียมพร้อมเชื่อมต่อการเดินทางรถรางเรือครบวงจร
ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณลุงคุณป้าคุณ ตาคุณยายหรือว่าผู้สูงอายุด้วยนะ ค่ะ
มันสะดวกมาก แล้วมันจะทำให้การเก็บเงินการ ขึ้นการลงอะมันสะดวกยิ่งขึ้นจริงๆนะ อืมครับ
ต้องมันอาจจะปรับตัวเล็กน้อยแต่เชื่อเถอะว่ามันจะสบายขึ้น
คือก่อนหน้านี้เขาต้องเร่งทำรอบไงเขาเป็นรถร่วมอะสายแปดเดิม่ อะใช่ไหม ใชอืม
ก็ต้องเบากันหน่อยนะหลังจากนี้คนเขารอดูการให้ให้บริการกันอยู่ ค่ะ